ตำรวจภูทรภาคสามครับได้สนที่กำลังกับทหารจับกลุ่มผู้ต้องหา
พร้อมยึดไอซ์ ห้าร้อยแปด กิโลกรัม ขณะกำลังลักลอบลำเลียงเข้ามาอย่างพื้นที่ภาคกลาง
ซึ่งถือว่าเป็นยาเสพติดล็อตใหญ่ที่สุดในรอบปี ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ยกตัวเต็มนี่ไปแล้วตัวนี้ไปที่หลังเราไปเรียนเออโอเคโอเคไป
สอบปุ๋ยจำนวน สิบเอ็ด ใบที่มีหมายเลขกำกับทุกถุง
ถูกเคลื่อนย้ายออกจากรถกระบะทะเบียนต่อเต่าพอพานสามห้าสามเจ็ดกรุงเทพมหานคร
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีการซุกซ่อนไอซ์ ห้าร้อยแปด ถุง หรือ ห้าร้อยแปด กิโลกรัม ไว้ในถุงชา
ซึ่งลักษณะดังกล่าวบ่งบอกว่า ยาเสพติดเหล่านี้เป็นของกลุ่มว้าใต้ที่ลำเลียงขึ้นฝั่งทางประเทศเพื่อนบ้าน
ผมได้ กล่าวไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วว่าขณะนี้กระบวนการยาเสพติด ได้เริ่มเปลี่ยนเส้นทางการขนย้าย
โดยใช้ภาคอีสานทั้งตอนบนและตอนล่างเป็นเส้นทางการลำเลียงยาเสพติดนะครับ
ซึ่ง ของกลางที่จำนวนดังกล่าวนั้นถ้า คิดเป็นเงินไทยในประเทศไทยประมาณพันกว่าล้าน
แต่ถ้าออกไปสู่ต่างประเทศ จะคิดเป็นเงินประมาณหมื่นกว่าล้าน
ยาเสพติดล็อตนี้นับว่าเป็นการจับกลุ่มจำนวนมากที่สุดในรอบปี
และเป็นครั้งแรกที่มีการจับผู้ต้องหาพร้อมยึดไอซ์จำนวนมากที่สุดในพื้นที่ภาคอีสาน
ซึ่งไม่ทราบนามสกุลตอนเราตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครพนม
อีกชุดหนึ่งไปขยายผลเพื่อไปตามหาในบี
ที่พิสูจน์ทราบว่าในบีตัวตนคือใคร

ตำรวจภูทรศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา

ทะเบียนต่อเต่าพอพาน สามห้าสามเจ็ด กรุงเทพมหานคร

มุ่งหน้าจังหวัดนครราชศรีมา
แต่เมื่อมาเจอด่านบนถนนมิตรภาพ
รถคันนี้กลับชะลอความเร็วแล้วกลับรถทันที
เมื่อถึงแยกบ้านแฝกจึงเลี้ยวเข้าซอย
แล้วขับรถไปจอดทิ้งไว้ข้างวัดน้องโข
ห่างจากถนนประมาณ สามสิบ เมตร
รุ่งเช้าชาวบ้านและพระสงฆ์สังเกตเห็นรถต้องสงสัย
จึงแจ้งผู้นำชุมชนให้เข้าตรวจค้น

ตัดสินใจแจ้งตำรวจและทหาร
ให้นำกำลังเข้าตรวจค้นภายในรถ

ภายในบรรจุไอซ์ ห้าร้อยแปด มัด น้ำหนัก ห้าร้อยแปด กิโลกรัม

ค่อมศรีหรือโอเล่ที่ให้การรับสารภาพ
ไม่ทราบนามสกุลจริงซึ่งหลบหนีการจับกลุ่มไปได้

ขนยาเสพติดจากจังหวัดนครพนม

เพื่อนำยาเสพติดไปส่งยังพื้นที่ภาคกลาง
โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงิน สองแสนสองหมื่น บาท
ขณะที่แนวทางการสืบสวนพบว่ายาเสพติดล็อตนี้

จากนั้นถูกส่งมาตามเส้นทางในจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่า
แต่เนื่องจากในพื้นที่ภาคเหนือถูกกดดันอย่างหนักจากเจ้าหน้าที่
ทำให้กลุ่มนักค้ายาเสพติดเปลี่ยนเส้นทาง
หันไปใช้แม่น้ำโขงฝากฝั่งสปลาว
ก่อนจะนำมาขึ้นฝั่งไทยตามช่องทางธรรมชาติ
ที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
ส่วนรถกระบะทะเบียนต่อเต่าพอพานสามห้าสามเจ็ดกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นของกลางจากการตรวจสอบพบว่ารถคันนี้
มีความเชื่อมโยงกับเครือขายยาเสพติดผาขาว
ที่มีผู้ต้องหาชาวไทยหลบหนีไม้จับ
ไปเปิดธุรกิจอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน